มาดูเหตุสลดใจที่เกิดขึ้นสดร้อนที่ผ่านมาในกรุงเทพมหานคร
พื้นที่สอนอบึงกลุ่มนะคะเป็นเหตุการณ์แม่ใจร้ายค่ะ
เป็นแรงงานหญิงชาวพม่าเพิ่งคลอดลูกคลอดในบ้านพักนะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นตัดสินใจฆ่าลูกตัวเองเพราะอะไร
เพราะว่าหนึ่งเครียดเพิ่งเลิกลากับสามี
กลัวว่าคนอื่นจะรู้ว่าตัวเองมีลูกตัดสินใจฆ่าลูก
โดยใช้วิธีที่เฮี่ยมเกลี่ยมมากผิดวิสัยของมนุษย์มนามากเลย
ไม่น่าจะเป็นแม่คนที่ทำ
เดี๋ยววิธีการยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะคุณผู้ชม
คือเรื่องที่มันแดงขึ้นมาเนี่ยนายจ้างของผู้หญิงคนนี้
หญิงสาวชาวพม่าที่ก่อเหตุเนี่ยนำถังขยะที่ข้างในเนี่ย
มีศพทารกเพศชายนำมาส่งให้กับตำรวจ
นบึงกลุ่มไปตรวจสอบแบบนี้ค่ะ
หลังจากที่ตำรวจสอบปากคำนายจ้างเสร็จสิ้นปุ๊บ
ก็ออกมาบอกให้ข้อมูลบอกว่าช่วงสักประมาณสี่ทุ่มที่ผ่านมา
มีหญิงสาวเป็นแรงงานชาวต่างด้าวพม่า
ซึ่งเป็นลูกจ้างของบ้านหลังหนึ่งภายในซอยนวมินเจ็ดสิบ
เขตบึงกลุ่มกรุงเทพเธอคลอดลูกออกมา
แต่ผู้เป็นแม่เนี่ยเครียดเครียดเพราะว่าเพิ่งเลิกลากับสามี
แล้วก็ไม่อยากให้ผู้อื่นหรือคนอื่นรู้ด้วยว่าตัวเองมีลูก
จึงใช้กระดาษค่ะวิธีการคือใช้กระดาษยัดใส่ปากเด็ก
ไม่ให้เด็กร้องหลังจากนั้นใช้มีดปอกผลไม้ยาวสักประมาณสี่นิ้ว
ปาดคอลูกแท้และแทงลำคอทะลุจนเด็กเนี่ยเสียชีวิต
สุดท้ายนำศพคลุมด้วยเสื้อและห่อด้วยผ้าสามชิ้น
ใส่ถุงดำอีกสามใบไปทิ้งลงในถังขยะในห้องพัก
จากนั้นเดินไปบอกนายจ้างบอกว่าช่วยหน่อย
ช่วยพาตัวเองไปส่งโรงพยาบาลหน่อยแต่ตัวเองกลัวตายนะ
พาไปส่งโรงพยาบาลหน่อยเพราะว่าเสียเลือดมาก
แต่พอไปถึงมือหมอค่ะตรวจอาการเสร็จสิ้นปุ๊บ
สักถามเลยจนกระทั่งหญิงสาวคนนี้ยอมให้การ
รับสารภาพบอกว่าเธอฆ่าลูกเธอ
แล้วก็ทิ้งศพไว้ในถังขยะในห้องพัก
เมื่อนายจ้างทราบเรื่องราวกลับมาเลยค่ะกลับมาที่ห้องพัก
มาพบศพเด็กทารกเพศชายอยู่ในถังขยะ
ภายในเนี่ยถูกห่อหุ้มด้วยผ้าและยังพบว่ามียาเส้นหมากพลูขนม
ใบไม้สามใบลักษณะเหมือนว่าเป็นการสะกดวิญญาณตามความเชื่อ
ห่อใส่รวมกับศพอีกด้วยซึ่ง
ตัดสินใจเลยค่ะนำถังขยะที่ข้างในมีศพเด็กทารกไปให้ตำรวจตรวจสอบ
ส่วนหญิงสาวชาวพม่าซึ่งเป็นแม่เด็ก
แล้วก็กลายเป็นฆาตกรและเป็นผู้ต้องหา
ตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนพรัช
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าก็ต้องรอนะ
รอให้หญิงสาวชาวพม่าคนที่ก่อเหตุหายดีซะก่อน
หลังจากนั้นก็จะมีการสอบปากคำแล้วดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ